แท็กซี่คันนี้หน่อยนะผู้โดยสารคนหนึ่งบอกไปเจอมาโอ้โห
อะไรจะหัวร้อนขนาดนี้ คือเขาเรียกเพื่อจะไปตรวจ ค่ะ
เอ ที เค ก่อนแล้วจะไปขึ้นเครื่องบินที่ดอนเมือง แท็กซี่บอก
ขึ้นทางด่วนไหมเขาบอกไม่เป็นไรไม่ต้องขึ้นก็ได้
แต่เขาบอกโอ้โหเดี๋ยวส่งรถไม่ทันสุดท้ายเขาไล่
ลงจากรถนะฮะพอเขาไปขึ้นคันอื่นเนี่ยยังตาม
โวยวายจะเอาเรื่องอีกนะครับทุกผู้ชมครับ

กันใหม่แล้ว
ทีหลังอย่าทำแบบนี้ที่มันไม่ดีทั้งมันไม่ดีทั้งสองอย่างนั่นแหละ เออถ่ายรูปเขาไว้ก็

ตามสบายครับ ได้ตามสบายครับตามสบาย

เอายังไงผมไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำ
ลุงก็ถ่ายคลิปไปแล้วเดี๋ยวก็ต่อต่อสู้กัน
ก็แล้วแต่ลุง ผมจะไปสนามบินเนี่ย
แล้วผมจะไปสนามบินถ้าเกิดว่าไม่ทันลุงลุงชดใช้ให้ผมป่ะล่ะ
ลุงผมมีไฟบินสามครึ่งนะแล้วผมต้องไปตรวจโควิดที่รังสิตก่อนนะ
นี่ค่ะ คือแกตามมาจะเอาเรื่องผู้โดยสารผู้โดยสารตอนที่ลงจากรถบอก

เอาก็แหม่ก็ลุงไปไล่เขาลงจากรถ
เขาจะร้องเรียนแล้วนี่ลุงมาบอกจะไม่ให้เขาร้องเรียนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้โดยสารชื่อคุณบีนะที่เราคุยด้วยนะครับ
เพื่อนำใบรับรองเนี่ยไปขึ้นเครื่องบินกลับบ้านที่ต่างจังหวัด
ทีนี้พอเรียกแท็กซี่คนขับถามบอกขึ้นทางด่วนไหม

คือคุณบีก็บอกว่าไม่ขึ้นนะไม่เป็นไรไม่ต้องขึ้นก็ได้

เดี๋ยวไปส่งรถไม่ทันเกิดการโต้เถียงกันขึ้น

ปรากฏลุงไม่พอใจไล่คุณบีลงจากรถ

ทีแรกเนี่ยแกบอกแกจะเรียกแท็กซี่คันอื่นให้
แต่คุณบีบอกไม่ต้องไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเรียกของผมเองนะ
แล้วก็ได้คันนี้ที่เขาขึ้นไปนั่งอยู่อะปรากฏว่าลุงคนนี้เนี่ยตามมาอีกครับทุกผู้ชมครับ
มาถ่ายรูปมาข่มขู่บอกถ้าแจ้งนะแบบนั้นแบบนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวฟังคุณบีหน่อยนะครับ
เมื่อผมได้ยินว่าคุณต้องขึ้นทางด่วนนะถ้าเกิดไม่ขึ้นเขาจะไม่ไป
เพราะว่าเขากลัวเขาส่งรถไม่ทันอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วผมก็เริ่มรู้สึกไม่พอใจอะพี่ผมก็บอกไปว่าคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะมันฉวยโอกาสนะ
มันไม่โอเคสำหรับผมเพราะว่าผมไม่รู้เส้นทางด้วยตรงนั้น
อาจจะเป็นด้วยคำที่ว่าผมจะโทรไปร้องเรียนหนึ่งห้าแปดสี่ด้วยอะไรประมาณนี้
เขาเขาเลยปล่อยให้ผมลง
ผมอยากฝากไปยังแท็กซี่ทุกคนนะครับที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
เช่นแบบลุงคนนี้ผมขอให้หยุดนะครับ
แล้วมันส่งผลต่อผู้โดยสารเยอะมาก
คุณคือคนเดียวทำให้แท็กซี่เน่าไปทุกเกือบทุกคน
คือเขามองแท็กซี่ผิดกันเลยอะ

ไหว้ผมรับเป็นคำขอโทษไม่รับคำขอโทษผม

ส่วนโชเฟอร์แท็กซี่คันที่ผู้โดยสารเข้ามาเรียกใหม่นะฮะ

บอกว่าเห็นผู้โดยสารเนี่ยนี่ฮะ
ลุงโกศลบอกผู้โดยสารเนี่ยถือสัมภาระ
ลงมาจากแท็กซี่คันเกิดเหตุ
แล้ววิ่งมามาเปิดประตูนะ
แล้วก็บอกว่าแล้วคือพอขึ้นมาแล้วเนี่ย
โชเฟอร์คันนั้นเนี่ยเขาก็เดินเข้ามาบอกจะไปส่งเขาทำไมไม่ต้องไปส่ง
แล้วก็โวยวายเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิป
พอออกรถมาผู้โดยสารก็เล่าให้ฟังบอกว่ามีปากเสียงกับคนขับแท็กซี่คันนั้น

แต่โชเฟอร์แท็กซี่คนนั้นบอกว่าจะให้ขึ้น
อ้างว่าเมื่อวานนี้ทางด่วนให้ขึ้นฟรี
แต่คือมันวันอาทิตย์มันมันวันหยุดแต่ไม่ใช่วันหยุดพิเศษไง
ที่ว่าเขาให้ขึ้นทางด่วนฟรีก็เลยมีปากเสียงกัน

หลังจากส่งผู้โดยสารทำธุระอะไรเสร็จเรียบร้อย
ตรวจ เอ ที เค เสร็จก็พาผู้โดยสารคนนี้ไปส่งสนามบินดอนเมืองขึ้นเครื่อง
ราคาค่ามิเตอร์ทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาท

พร้อมกับขอบคุณลุงโกศลด้วยที่ช่วยเหลืออย่างดี
อะไรกันผมก็พูดอย่างประมาณนี้อย่าไปอย่าไปอย่างนั้นอย่างนี้นี่มันงี่เง่า
เขาก็จะพูดอย่างนี้ไม่รู้ว่าเขาเขาทะ
กันเรื่องอะไร แล้วทีนี้พอขึ้นรถเสร็จเขาถึงมาเล่าให้ฟังว่าไม่ขึ้นทางด่วน แล้วเขามีปัญหา แล้วทีนี้เขาเขาก็บอกว่าทางด่วนฟรีวันนี้ เอ้าฟรีได้ไงมันไม่ใช่วันนักขัตฤกษ์ผมก็พูดอย่างนี้กับผู้โดยสารค่ารถสี่ร้อยกว่าบาทเขาก็ให้มาห้าร้อยเขาก็โอนให้เลยห้าร้อยบาท
เขาก็ขอบคุณขอบถ้าไม่ได้ลุงผมก็ไม่รู้จะว่ายังไง
เกิดผมตีเขาผมก็ไม่ได้กลับบ้าน
มันก็อึดอัดกับกับอาชีพเราอยู่นะ

อาชีพเรามันก็ต้องคือเป็นผู้บริการอะ

ในเมื่อเขาอยากไปเราก็ต้องขึ้นไม่ขึ้น

ก็ต้องแยกแยะกันเป็นคนไปนะฮะ
โชเฟอร์แท็กซี่ที่เขาให้บริการอย่างดี

ท่านผู้ชมครับกรมการขนส่งทางบกตามตัวเจอแล้วนะครับ

แล้วก็เรียกมาสอบถาม
แล้วก็เปรียบเทียบปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ
คือทางนายวิทองเนี่ยเขาชี้แจงว่า
ที่เขาต้องการให้ผู้โดยสารขึ้นทางด่วน
เขาไม่ได้กลัวว่าเขาจะส่งรถไม่ทัน
เขากลัวผู้โดยสารจะไปขึ้นเครื่องไม่ทัน

ทางกรมการขนส่งทางบกบอกว่า
สุดท้ายแล้วมีความผิดนะครับคนขับแท็กซี่คันนี้
ความผิดเรื่องของการให้ผู้โดยสารลง
ก่อนถึงที่หมายนี่ปรับ สองพัน บาท
พักใบอนุญาตขับรถเป็นเวลาหนึ่งเดือน
แล้วให้อบรมมารยาทอีกสามชั่วโมง
พร้อมกับกำชับว่าห้ามไปทำผิดแบบนี้อีก
อ้าวนี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น